คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมกลับไปดูบรรยากาศการชุมนุมกันที่อนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
ของกลุ่มนักเรียนเลวแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมมีแกนนำหลักขึ้นมาปราศัยด้วย
ไปติดตามบรรยากาศสดๆกันกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ พาคุณผู้ชมกลับมาที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับด้านหลังของผมนี้คือเวทีของสตรีปลดแอกที่มีการแสดง

ขณะเดียวกันที่คุณผู้ชมเห็นด้านข้างนี้ก็จะเป็นซุ้มกิจกรรมต่าง
ที่มีการมาลงเอาไว้ของกลุ่มเยาวชนรวมไปถึง เครือข่ายต่างนะครับ
ที่มาร่วมกิจกรรม มีการตั้งบูธให้มาลงชื่อกันนะครับ

ขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมเห็นมองไปทางแยกคอกวัวนะครับ
ก็จะเห็นว่ายังคงมีมวลชนจำนวนมากเนี่ยปักหลักกันอยู่ที่นี่
เนื่องจากว่าเป็นเวทีอีกหนึ่งเวทีใหญ่ที่บริเวณสี่แยกคอกวัว
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
แพนกวินนะครับแกนนำเยาวชนปลดแอบได้ขึ้นเวทีปราศัยนะครับ
แล้วก็บอกกับสื่อมวลชนหลังจากที่เขาเนี่ยนะครับเพิ่งปรากฏตัวที่นี่
ครั้งแรกหลังจาก สนประชาชื่นวันนั้น
ก็ไม่ได้ไปปรากฏตัวปราศัยที่ไหน
วันนี้มาปราศัยครั้งแรกแล้วก็บอกว่า
ข้อเรียกร้องยังคงเป็นเหมือนเดิม
รวมไปถึง ไม่ลดเพดานของการชุมนุมอย่างแน่นอน
เดี๋ยวไปฟังเสียงของแพนกวินกันนะครับ

ถอยใครถอยก่อนก็แพ้ใครแผ่วก่อนก็แพ้ดังนั้นไม่มี
ดังนั้นผมก็ต้องสู้ฮะนี่คือสงครามแห่งประวัติศาสตร์

ก็ปราศัยปราศัยในเรื่องของปราศัยตามแนวทางเดิมคือเรื่องของหนทางไปสู่การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
ผมยังคงต้องขอย้ำนะครับว่าคือในระหว่างในระหว่างที่เราอยู่ในอยู่ในเรือนจำแล้วเอ่อ
แล้วมีแล้วก็มีมีทาง คนจากฝ่ายรัฐบาลก็พยายามที่จะเข้ามาล็อบบี้เราเพื่อให้
พยายามที่จะล็อบบี้รบเล้าเราขอให้ลดเพดานลง
เราก็ต้องยืนยันกับมวลชนอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น
และเพดานไม่สามารถที่จะถูกลดได้
เพราะมันไม่เหลือเพดานแล้วเพดานเรามันถูกพังไปแล้ว

คืออีกหนึ่งเวทีใหญ่บริเวณสี่แยกข้อกลัว
ยังคงมีการแสดงศิลปินต่างนะครับ
แล้วก็ไม่นานมานี้ก็มีการแสดงของคุณเอมมี่

ทั้งการปราศัยของแพนกวินเองด้วย

กิจกรรมวันนี้ยังคงจัดอย่างต่อเนื่อง
ยาวไปจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ

กลุ่มมวลชนจำนวนมากยังคงนั่งปักหลักกันอยู่บริเวณนี้
เวทีนี้จะสิ้นสุด ยี่สิบสี่นาฬิกา
ส่วนเวทีสตรีปลดแอกจะสิ้นสุดเวลาหนึ่งนาฬิกานะครับนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมด
ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
นาวีกันเทพถ่ายภาพศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ

ก็จะจบลงประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งในวันนี้ค่ะ